หยุดแบบนี้ขอเริ่มต้นกันที่หนุ่มฮอตคนนี้เลยนะคะ

บอกเลยว่าตอนนี้หัวใจของหนุ่มอนันดา มีสาวมาครอบครองหัวใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำเอา สาวน้อยสาวใหญ่อย่างพวกเราเนี่ยต้องอกดอกอกหักเช็ด น้ำตากันเป็นแถวเลย คือเขาเนี่ยออกมาเปิดใจว่าผมเนี่ยมีแฟนแล้วร้องไห้หนักมาก ค่ะ เออ
ครับ โอ้ยตายคุณผู้ชมค่ะ แล้ว ชีคนนี้เป็นใครทำไมโชคดีเหลือเกินทำ อะไรที่ไหนยังไงผมสั้นผมยาวผมบลอนด์ผมดำ โอ้ยอยากรู้รายละเอียดมากเล โอ้ย คำนี้ แหละ อืมเออ

ไปฟังลีลาการสืบเสาะเจาะหาความจริงจากพี่แจ๊กกะรีนกันเลยดีกว่าค่ะ

ก็มีแฟนก็เพิ่งคบกันได้ไม่นาน

ผมไม่สามารถที่จะเอาเรื่องของเขามาพูดได้ขนาดนั้นหรอก
เขาไม่ได้อยู่ในวงการนี้เลย
แล้วก็จากที่ประสบการณ์ก่อนหน้านี้ของผม
บางที คือ การที่เราเป็นคนเปิดต่อสื่อเนี่ย

ตอนนี้ก็ยังไม่อยากจะเปิดแต่ก็ยอมรับแหละว่ามีแฟนแล้วนะจ๊ะ
เพราะว่าเพิ่งจะเปิดตัวภาพยนตร์อีกเรื่องของปี
นั่นก็คือภาคต่อของภาพยนตร์แอคชั่นพันธ์ไทยเรื่องขุนพันสอง

แถมยังอวดเครื่องรางของขลังลายนิ้วมือของขุนพันธ์ตัวจริงอีกด้วยนะคะ ค่ะคุณ
เขาให้ตั้งแต่ก่อนเราเริ่มถ่ายภาคแรก
แล้วก็ทุกวันนี้ผมก็จะใส่ทุกครั้งที่ไปงานที่เกี่ยวข้องกับขุนพันธ์

วันไหนลืมต้องส่งคนกลับไปที่บ้าน ไปเอามา
เราแค่รู้สึกว่ามันก็เป็นเหมือนกลายเป็นจะเรียกว่าพิธีของผมก็ได้

ผมก็ขออนุญาตขออนุญาตแบบ เล่นเป็นท่าน
มันเหมือนแบบเราดึงจิตของเรามาอยู่กับณ

แล้วก็ตอนเข้าฉากเราก็รู้สึกว่ามันสมาธิมันดีเฉย
ดิฉันเชื่อในฝีไม้ลายมือทางการแสดงของอนันดาเอเวริงแฮมนะคะ
เพราะว่าผ่านมากี่เรื่องต่อกี่เรื่องโดยเฉพาะภาพยนตร์เนี่ย
เรียงทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของฝีมือทางการแสดงของเขาเนี่ย
เขาอินถึงบทถึงบาทจริงรายละเอียดทุกอย่างเก็บหมดนะคะ
มีสาวมาครอบครองหัวใจแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ
เดี๋ยวรอดูว่าใครคือคนที่โชคดีคนนั้นนะคุณ

แต่ว่าสำหรับเรื่องภาพยนตร์ขุนพันสองนะคุณผู้ชม

เพราะว่าทีมงานของเราจะบุกไปถึงนครศรีธรรมราชเลยคุณผู้ชม
เป็นบ้านของขุนพันธ์เดือนสิงหาคม
ใช่เพราะว่าภาพยนตร์จะเข้าฉายในช่วงนั้นพอดี ใช่นะคะคุณผู้ชม